ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยนะฮะ
คดีที่เกิดขึ้นกับหนุ่มวัยสิบแปดปีคนหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ชื่อว่านายคมสรรหลักกล้าชื่อเล่นชื่อปลายนะ
น้องเนี่ยเสียชีวิตจากการถูกวัยรุ่นเจ็ดคนรุมทำร้ายนะครับ
รุมทำร้ายแบบไม่ยั้งเลยฮะหลังจากที่นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไป
เพื่อจะไปส่งเพื่อนผู้หญิงสองคนกลับบ้าน ตอนที่กินหมูกระทะอะไรด้วยกันเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มสิบสองพฤษภาคม ความคืบหน้าทางคดีเนี่ย
วันนี้มีนะมีอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับตามจับได้หมดละเจ็ดคนนะที่ทำร้ายเขานะฮะ
แต่นี่คือภาพที่ ญาติญาติเนี่ย ร้องไห้กันแทบขาดใจนะครับ
ตอนที่ศพของ คมสรร หรือว่าปลายวัยสิบแปดปี
ญาติไปรับศพมาจากโรงพยาบาลจังหวัดสุรินเนี่ยส่งมาถึงบ้านพัก
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา พี่ชายนี่ทำใจไม่ได้นะฮะ
เห็นศพน้องชายเนี่ยโอ้โห จนแม่ต้องเข้าไปปลอบ

อยากให้คนที่ทำร้ายลูกชายมาขอเข้ามาศพนะครับ
ขณะที่ญาติญาติเชื่อว่านายคมสรร น่าจะถูกเพื่อนผู้หญิงลวงไปรุมทำร้ายหรือเปล่า
เพราะดูจากสภาพศพแล้วก็บาดแผลแล้ว คนที่ทำร้ายเนี่ยหลายคนเหลือเกินนะครับ
แล้วก็ลักษณะเหมือนกับไม่ได้ตั้งตัวเลยแล้วทำไมอยู่ดีจะต้องให้ไปส่ง
แม้จะไม่ได้ขี่จักรยานยนต์ก็นั่งซ้อนท้ายไปเป็นคนที่สามเนี่ยซ้อนสามกันไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มสิบสองพฤษภาคมนะครับ
คืนวันนั้น นายคมสรรผู้ตาย กำลังนั่งกินหมูกระทะอยู่กับเพื่อนผู้หญิง
มีชื่อเบนส์ชื่อกิ๊ก แล้วอีกคนนึงเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อเกรดเป็นพี่สะพ้ายของนายคมสรร
พอกินหมูกระทะกันเสร็จกิ๊กกับเบนส์บอกว่าขอให้คมสรรหรือว่าปลายเนี่ย
ไปส่งบ้านหน่อยขี่จักรยานยนต์ไปส่งบ้านหน่อย
แต่ว่าฝ่ายผู้หญิงเขาขี่เองโดยกิ๊กเป็นคนขี่นะครับ
จักรยานยนต์เนี่ยคือของปลายนะฮะที่เสียชีวิต กิ๊กขี่เบนส์นั่งตรงกลาง
แล้วก็ปลายนั่งซ้อนเป็นคนที่สาม ขี่ไปจนถึงถนนจุดเกิดเหตุ
คือสามแยกช่วงโค้งบ้านโพนแคน เข้าบ้านดินแดงตำบลหนองบัวบาน
มีกลุ่มวัยรุ่นเป็นผู้ชายเจ็ดคนนะฮะยืนดักรออยู่ที่ถนน
เรียกให้หยุดรถนะกิ๊กเป็นคนขี่กิ๊กก็หยุดรถ
พอหยุดรถเท่านั้นแหละ กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เข้ามารุมทำร้ายในปลาย
นอนสลบกองอยู่กับถนนแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะฮะ
หลังจากที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นช่วงโค้งบ้านโพนแคน ยังมีสภาพของรอยเท้าเป็นจุดจุดอยู่หลายรอยเลยอะ
ที่ย่านี่ก็มีร่องรอยแบบถลายไปนะชาวบ้านบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังเลยแต่ไม่กล้าออกมาดูเหมือนกัน นะฮะ
ส่วนการติดตามตัวผู้ก่อเหตุตำรวจสพรัฐนบุรี
ตอนนี้สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุในคืนเกิดเหตุได้แล้วนะครับ กำลังสอบสวนขยายผลกันอยู่
จับได้ตั้งแต่สิบสองพฤษภาคมแล้วนะ หลังจากนั้นนะครับ
ที่เอาตัวไปสอบสวนเสร็จเช้าวันรุ่งขึ้นก็คือสิบสามพฤษภาคม
ก็เอาวัยรุ่นทั้งเจ็ดคนไปทำแผนชี้จุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็เอามาสอบปากคำเพิ่มเติมนะ
แต่ว่าทั้งเจ็ดคนนี้เนี่ยมีรับสารภาพแค่คนเดียว
ว่าคืนวันนั้นไปทำอะไรเขามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่บ้านคุ้มห้วยหมู่สิบสองตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
บ้านของผู้ตายนะฮะซึ่งเขาตั้งศพอยู่ที่บ้าน
ได้คุยกับพ่อและแม่ ของนายคมสรรหลักกล้าหรือว่าในปลายนะ
พ่อกับแม่นี่ชื่อนางบัวสอนกับนายนรุพลนะครับอายุสี่สิบเท่ากันทั้งคู่
กับแม่บอกว่าไม่คิดว่าลูกชายต้องมาเสียชีวิตเร็วแบบนี้
แล้วก็ด้วยเหตุการณ์แบบนี้ เพราะเพิ่งจะผ่านวันเกิดของลูกชายมาได้แค่สองวัน
ลูกชายเกิดวันที่สิบพฤษภาคม
วันเกิดเหตุลูกชายไปรับเพื่อนมาสองคนเป็นเพื่อนผู้หญิง
ก็คือกิ๊กกับเบนส์อายุสิบแปดปีเท่ากัน
เพื่อมากินหมูกระทะฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับลูกชาย
ลูกเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปรับทั้งสองคนมาจากบ้านที่บ้านดินแดง
ห่างจากร้านหมูกระทะประมาณสิบกิโลเมตร
ช่วงที่นั่งกินหมูกระทะลูกชายดูมีความสุขมาก
สนุกสนานผิดปกติ เหมือนกับดีใจภูมิใจ
ที่ได้เลี้ยงข้าวเพื่อนเพราะว่าเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน
อันนี้พ่อกับแม่บอกนะฮะ นี่คือ นายคมสรรหรือว่าปลายที่เสียชีวิตนะครับ
วันนั้นเนี่ยหลังจากกินหมูกระทะเสร็จ พ่อกับแม่บอกว่าลูกชายก็พาเพื่อนผู้หญิงสองคนไปส่งบ้าน
ก่อนออกจากบ้านเขากินหมูกระทะกันที่บ้านนะ ที่บ้านของในปลาย
ก่อนออกจากบ้านไปเนี่ยลูกเนี่ยหันมาบอกแม่ว่าแม่เดี๋ยวผมไปส่งเพื่อนแป๊บนึงนะ
แม่รอผมแป๊บนะ ซึ่งไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วลูกจะมาถูกทำร้ายเสียชีวิต
ลูกชายเป็นเด็กตั้งใจขยันทำมาหากินแล้วก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
งานที่ทำก็คือรับจ้างเดินสายเคเบิ้ลใต้ดินได้เงินวันละห้าร้อยบาท
ตอนที่ทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยเนี่ยคืออยู่กรุงเทพ
แต่ทีนี้เกิดโควิดระบาดลูกก็กลับมาอยู่ที่บ้านที่สุรินทร์
ทางครอบครัวเองก็ต้องขาดรายได้เพราะปกติลูกชายก็หารายได้
ดูครอบครัวด้วยเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วย
นอกจากนี้นะครับแม่ยังบอกว่ายังมีรางสังหรณ์แปลก
เพราะปกติทุกวันเกิดแม่จะพาลูกไปทำบุญใส่บาท
แล้วลูกจะมากราบเท้าพ่อกับแม่ทุกครั้ง
แต่วันเกิดปีนี้ลูกชายป่วยฮะอยู่ดีป่วยไม่มีแรง
ไม่ได้ไปทำบุญไม่ได้ไปตักบาท
ไม่ได้กราบเท้าพ่อกับแม่เหมือนทุกปี
ไม่คิดว่าสุดท้ายลูกต้องมาเสียชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว
อยากให้คนที่ก่อเหตุทำร้ายลูกมาขอเข้ามาศพลูกชาย
คำแรกที่หนูได้ยินจากโทรศัพท์ที่ผู้หญิงชื่อเบ้นพูด
หนูก็เลยยิงคำถามไปว่าปายหายใจอยู่ไหมปายเป็นอะไร
เขาบอกว่าปายโดนทำร้ายโดนตีตายคือพูดคำนี้
แล้วหนูก็เลยยิงคำถามไปอีกว่าแล้วใครตี
ใครตีปลาแล้วทำไมต้องตีเขาบอกว่า
แฟนคนชื่อกิ๊กผัวคนชื่อกิ๊กเป็นคนตี
ใช่ค่ะเพราะว่าแฟนชื่อแฟนคนชื่อกิ๊กผัวคนชื่อกิ๊กเป็นคนตีเป็นคนฆ่า
เขาพูดอย่างนี้เขาช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่อายุสิบสี่ค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์คืออยู่ที่แม่หมด
ไม่ได้เรียนหนังสือเขาออกจากโรงเรียนไปช่วยแม่ทำงาน
คือถ้าเขาอยากได้อะไรเขาจะขอพ่อกับแม่
ก็อยากให้เขาสำนึกผิดรับกรรมที่เขาทำ
ให้เขามาขอเข้ามาศพหรือไม่ก็
ช่วยอโหสิกรรมให้ลูกเราแล้วลูกเราไม่รู้จักเขาเลย
ไม่ค่ะไม่มีใครมาสักคนเลยเจ็บตรงนี้เจ็บใจเจ็บหัวใจใจจะขาด
นอนไม่ได้นอนมาตั้งแต่วันที่ลูกเสียชีวิต
ข้าวก็กินวันละครั้ง เพื่อประทังชีวิตว่าเราต้องอยู่สู้เพื่อลูก

จะนอนยังไงก็ไม่หลับจะทิ้งตัวนอนยังไงก็ไม่เคยหลับ

ครับผมผมใจจะขาดมากเลยครับขาผมเนี่ยแทบจะไม่มีแรงเลยครับ
ผมขับรถไปดูลูกที่สุรินทร์ที่เขาส่งไปแม่เขาไปก่อน
แล้วผมค่อยไปตอนตีสี่หมอโทรมาบอกผมว่าน้องไม่ไหวแล้วนะ
ตอนประมาณตีสอง น้องไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องยื้อ ชีวิตเขาหรอกเนาะ สงสารน้องเขาปล่อยน้องเขาไป ไปชอบที่ชอบเถอะ แต่ที่ดีแล้วคือปั๊มหัวใจมันขึ้นมาแป๊บนึง
คนครับ คุณพ่อมั่นใจว่าไม่ใช่แค่คนเดียว ครับไม่ใช่ได้คนเดียวถ้าคนเดียวน่ะมันคงจะได้สู้กัน

ไข่ไม่แตกนี่คือว่าเขายังไม่พร้อมที่จะอยู่ในบ้านหลังนั้น

โยนสองครั้งครับโยนครั้งแรกไม่แตก
ครั้งที่สองก็ล้าวเฉยแล้วก็มีน้ำไข่ไหลเฉยไม่แตก

เหมือนกับว่าเขายังไม่พร้อมที่จะตาย ครับและไม่พร้อมที่จะอยู่ อยู่ในบ้านในโรงอะ
คุณผู้ชมคะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะระหว่างจัดพิธีศพคืนแรกก่อนพระจะมาสวดนะคะ
ในน้ำเป็นลูกพี่ลูกน้องของปลายที่เสียชีวิตมาร่วมงาน แล้วมีอาการแปลกๆอะค่ะ
คล้ายกับผีเข้ามือไม้สั่นนิ้วมือเกร็งแล้วก็เดินอยู่ในงานศพเนี่ยนะคะ
เหมือนกับแม่ของปลายเนี่ยก็เข้าไปถามนะ
สุดท้ายก็ไม่ตอบอะไรทุกคนเห็นท่าไม่ดีพาในน้ำที่มีอาการแปลกไปนั่ง
นี่ค่ะเขาเชื่อว่าวิญญาณของปลายน่าจะมาเข้าร่างเพื่อจะบอกอะไรบางอย่าง
ญาติญาติก็ถามในน้ำว่าปลายใช่ไหม ในน้ำพยักหน้านะคะ
ก็เลยถามต่อว่าเจ็บตรงไหนให้บอกในน้ำทำท่ามือเกร็ง
ญาติก็เลยจุดทูปเนี่ยค่ะจุดทูปบอกกล่าว
บอกกล่าวในปลายที่เสียชีวิตบอกว่าหยุดเถอะเดี๋ยวน้องจะเจ็บปวดทรมาน
หลังจากนั้นก็ไม่มีอาการเลยนะคะครับ
น้ำเนี่ยบอกว่าปลายน่าจะมาเข้าร่าง
แล้วก็เหมือนกับเอามือปิดปากไม่ให้พูด
ตอนนั้นปวดท้องแล้วก็เจ็บไปทั้งตัว
เหมือนกับวิญญาณของปลายพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง
ผ่านร่างของน้ำซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
แต่พอแม่จุดทูบ น้ำบอกว่าเห็นกับตาเลยเหมือนกับวิญญาณของปลายอะ
นั่งฟังพระสวดแล้วก็นั่งเล่นกับสุนัขอยู่ในงานศพ
นี่นะคะ นางสาวรัตนาวดีบุญศักดิ์หรือเกดเป็นพี่สะพ้ายของปลายอะค่ะ
บอกว่าเธอเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับกิ๊กและเบ้น
คือปลายรู้จักกับทั้งสองคนตั้งแต่สมัยเรียนนะคะแต่ไม่ค่อยได้เจอกัน
ปลายออกจากโรงเรียนไปทำงานที่กรุงเทพจากการสอบถามกิ๊กอะ
กิ๊กบอกว่าในโอแฟนนุ่มของกิ๊กน่าจะเข้าใจผิดครับ
ว่าปลายไปยุ่งกับกิ๊กเลยหึงหวงอืม

ตอนที่ปลายพากิ๊กกับเบ้นไปส่งที่บ้านอะ
จังหวะนั้นน่าจะเป็นความหึงหวง
ก็เลยเหมือนกับโดนทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
แต่ยืนยันว่าปลายกับกิ๊กเขาเป็นแค่เพื่อนกัน

ไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันเลย ตอนเขาออกไปประมาณทุ่มสี่สิบสามค่ะไปส่งเพื่อน อืมแล้วก็มาทราบข่าว ประมาณสองทุ่มกว่าค่ะคือเพื่อนเขาโทรมาบอกว่าปายโดนตีแล้วตาลอยแล้ว
แล้วก็มือเขียวไปหมดแล้วค่ะให้โทรบอกพ่อกับแม่หน่อยให้ไปดูปายเขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ อืมแล้วคิดว่าทำไมถึง น้องปายถึงโดนตี คือตอนที่หนูคุยกับเขาเขาบอกว่าแฟนเขาหึงหวงค่ะที่เขามากับปาย
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับ
พันธมตเอก ยศวรรษงามสง่าภูมิกับการสพรัตนบุรีบอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ที่ถูกควบคุมตัวได้เจ็ดคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยให้ข้อมูลว่านายพงศกรบุตรตัดสะหรือว่านายโออายุยี่สิบปี
แฟนสาวของนางสาวแฟนนุ่มของนางสาวกิ๊ก เป็นคนลงมือทำร้ายในปลายคนเดียว
ซึ่งตัวนายโอเนี่ยก็สารภาพว่าทำร้ายในปลายคนเดียวโดยไม่ได้ใช้อาวุธอะไร
เป็นการชกต่อยทำไปเพราะโมโหที่แฟนสาวของตัวเองถูกผู้ตายใช้กิริยาไม่ดี
ทำให้เกิดความหึงหวงก็มาดักรอทำร้ายกลางทาง
ส่วนเพื่อนอีกหกคนที่มาด้วยกันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำร้ายอย่างที่เป็นข่าว
แล้วก็จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่แล้วพบว่าไม่มีการใช้อาวุธในการทำร้ายร่างกายนะครับ
เป็นการชกต่อยก็คือชกเขาทำร้ายเขาจนเขาเสียชีวิต
ในเจ็ดคือนายพงศกรบุตสะหรือนายโอยอมรับว่าทำร้ายคนเดียว

ตอนนี้ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็แจ้งข้อหาในโอคนเดียวนะครับ
ก็คือข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดรัตนบุรีไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะฮะ
สาเหตุการเสียชีวิตของนายปลายนะครับแพทย์ลงความเห็นว่าเกิดจาก
เลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองจากการถูกกระแทกบริเวณลำคอ
ก็ต้องไปขยายผลอย่างละเอียดต่อว่าตกลงนายโอทำร้ายคนเดียวจริงไหม